ภัยกับเวรเปรย์เนี่ยเขาจะมีความสนิทสนมรู้จักกันอยู่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวก็เอาคนไข้มาส่งเดี๋ยวก็เอาคนไข้มาส่ง
แต่กรณีนี้ครับคุณวราพรคุณผู้ชมครับ
คือเอาผู้ป่วยนะฮะผู้ป่วยโควิดไปส่ง
ปรากฏว่าคือตอนนี้หลายโรงพยาบาลเป็นแบบนี้
ถ้าพี่กู้ภัยเอาไปส่งเนี่ยจะต้องเข็นเข้าไปให้ในห้องฉุกเฉิน
แต่ที่นี่คุยยังไงกันไม่รู้นึกว่าเวทีมวยฮะ

ปัญหานี้มันเกิดจากความไม่เข้าใจกันแท้นะฮะ
คือทีมกู้ภัยก็เหนื่อยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เหนื่อยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับกู้ภัยนะฮะก็มาส่งผู้ป่วยโควิดที่หน้าห้องฉุกเฉิน
แต่ทางเวรเปรย์บอกพี่พี่ต้องเอาเข้าข้างในเองเลยนะครับ
ต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างจริงก็ตั้งใจจะทำงานแหละนะฮะ
ดูออกมันบานปลายถึงขั้นวางมวยใส่กันแบบนี้ นะครับ
เมื่อสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาครับนายแพทย์ปฏิวัติวงงานรองผู้อำนวยการ
ด้านการแพทย์โรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับ

จากการตรวจสอบคลิปตามที่ปรากฏในสื่อในเบื้องต้น

ต่อยก่อนก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
จึงมีคำสั่งให้ย้ายไปปฏิบัติงานในสายงานอื่น

แล้วเดี๋ยวจะตั้งกรรมการมาตรวจสอบข้อที่จริง
เกิดปากเสียงกันแล้วก็ มีการดึงเสื้อ ผลักอกนะครับ
แล้วก็เท่าที่เห็นก็คือถ้าต่อยเนี่ยก็ดูเหมือนคนของเราเป็นฝ่ายต่อย
ก็คงเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันไม่เอื้ออาทรต่อกัน

ความผิดอยู่ที่การควบคุมอารมณ์ครับ
การร่วมงานกันควรจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ ดีกว่านี้ครับ
แน่นอนแล้วครับสถานการณ์ที่ทุกคนทำงานหนัก
ใครๆก็อาจจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างเบื้องต้น

ก็คือให้ทำงานที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือ
มีการ ทีมอื่นมาอีกอาจจะมีปัญหาอีกนะครับ
เราก็เบื้องต้นเนี่ยเราคือให้ออกไปทำงานอยู่ในด้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนไข้

คุยกันดีครับนิดเดียวเองก็เข้าใจกันแล้ว
ส่วนว่าโทษจะถึงขั้นไล่ออกหรือเปล่า
คุณหมอเมื่อสักครู่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบ
จากคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาครับ